จากการที่เราทำได้เพียงติดตามว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรออกมาบ้างนะคะ
สี่สิบสาม วันที่เรารอคอยนะคะ สุดท้ายปาฏิหาริย์มีจริงค่ะ
และทีมแพทย์ผู้รักษาคุณเอสเนี่ยค่ะได้มีการแถลงข่าวอัปเดตอาการล่าสุด
ซึ่งเป็นข่าวดีที่ เราทุกคนรอคอย
หลังจากที่คุณเอสกันตะพงศ์วูบหมดสติ
ต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดเนี่ยนะคะคุณแม่ของคุณเอสนะคะรวมถึงภรรยาคุณคิตตี้คริสติน่า
คุณเอสุภาชัยอดีตผู้จัดการส่วนตัว
และทีมแพทย์ผู้รักษาโรงพยาบาลบำรุงราช
แถลงอัปเดตอาการของคุณเอส
ค่ะ คุณหมออาชิรวินจิรกมลชัยสิริค่ะ
แพทย์ชำนาญการด้านอายุรศาสตร์โรคหัวใจ
ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมแพทย์ผู้รักษาของโรงพยาบาลบำรุงราชบอกว่า
โรงพยาบาลรับตัวคุณเอสต่อจากโรงพยาบาลแรกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
คุณหมอก็ร่วมกันวินิจฉัยรักษาจนรู้สาเหตุว่า
เกิดจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันขั้นรุนแรง
ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงและหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ
จึงต้องใส่เครื่องพยุงชีพเครื่องช่วยหายใจนะคะ
ตอนที่วิกฤตแพทย์ได้เริ่มรักษาให้ยา
ร่างกายเริ่มตอบสนองดีขึ้นเรื่อย
แล้วก็ค่อยลดการใช้เครื่องช่วยหายใจ
จนวันนี้ค่ะการทำงานของหัวใจกลับมาใกล้ปกติแล้ว
แต่ว่ายังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดจากแพทย์ต่อไปค่ะ
เพราะว่าคุณเอสนั้นระบบไหลเวียนโลหิต
ทำงานไประยะหนึ่งก็ทำให้ไตทำให้สมองหยุดทำงานไป
แต่ว่าตอนนี้นะคะปัสสาวะได้เองแล้วค่ะ
ไม่ต้องฟอกไตแล้วสมองก็เป็นไปในทางที่ดีขึ้นตามลำดับ
แล้วก็ยังต้องดูแลรักษาต่อเนื่องร่วมกับการทำกายภาพบำบัด
แล้วตอนนี้คุณเอสก็ได้ย้ายจากหอผู้ป่วยวิกฤต
มาอยู่หอผู้ป่วยปกติแล้วค่ะ
อาการของคุณเอสในวันนี้มีภาวะรับรู้
และสามารถสื่อสารง่ายได้
คุณหมอบอกว่าการกลับมาขนาดนี้ถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากๆค่ะ
สาเหตุของความเป็นไปได้มากที่สุดของอาการของคุณเอส
ก็คือภาวะที่เราเรียกว่า กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันนะครับ
ในกรณีของคุณเอสเนี่ยของคุณเอสเป็นขั้นรุนแรง
ก็คือการทำงานของหัวใจเนี่ยมีความผิดปกติ
ก็คือลดลงอย่างมากแล้วก็ทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่า
การเต้นของหัวใจผิดจังหวะขั้นรุนแรงนะครับ
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นลงไป

ซึ่งวันนี้เนี่ยช่วงหนึ่งคุณแม่ของคุณเอสเนี่ย
ได้ย้อนเหตุการณ์ให้ฟังด้วยนะคะ
บอกว่าก่อนหมดสติเนี่ยคุณเอสมีการขยับเสื้อตลอดเวลา
แล้วก็เอียงตัวไปทางพิธีกรชาย
แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ล้มไม่ได้ล้มลง
ช่วงหมดสติหัวใจน่าจะหยุดน่าจะหยุดเต้นนะคะ
แล้วก็มีการปั๊มมาจนถึงโรงพยาบาลตำรวจ
จากนั้นปฐมพยาบาลจนสามารถเคลื่อนย้ายมาโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้สำเร็จ
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือคุณเอสนะคะ
ส่วนคุณเอสุภาชัยค่ะอดีตผู้จัดการส่วนตัว
บอกว่าเอสกันตะพงก็จำได้ที่มีครอบครัวมาเยี่ยม
แต่หมอบอกว่าความจำอาจมีปัญหาและต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู
แล้วก็เชื่อว่าปฏิหารมีจริงสิ่งที่คาดหวังไว้ได้กลายเป็นความจริง
เอสกันตะพงศ์ได้ฟื้นแล้วส่วนตัวได้พูดคุยกันทุกเรื่อง
ตั้งแต่สมัยอดีตที่ได้เจอกับเอสกันตะพงครั้งแรกนะคะ
ส่วนเรื่องการทำงานในวงการบันเทิงหลังจากนี้
ก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของคุณหมอที่รักษาได้ประเมินอาการอีกทีนึงนะคะ
ว่าจะสามารถทำงานได้เมื่อไหร่ค่ะ
โอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสิ้นสุดการรอคอยคุณผู้ชมค่ะ
เราได้ข่าวดีจาก สี่สิบสาม วันนะคะ
ที่คุณเอสกันตะพงศ์ต้องพักฟื้นรับการรักษารับการดูแลในโรงพยาบาล
นี่เป็นรอยยิ้มที่ทุกคนรอคอยนะคะนี่ค่ะ
โอ้นี่ภาพล่าสุดเลยนะ ครับ คุณผู้ชมครับ ค่ะ